เมื่อวานมีภารกิจอะไรเกิดขึ้นในพื้นที่ถ้ำหลวงบ้าง
ก่อนจะถึงช่วงเวลาสำคัญคือสี่ทุ่มกว่า
ในการที่เราได้รับทราบข่าวดีว่าเจอเด็กแล้วนะครับ

ความเคลื่อนไหวตั้งแต่ช่วงเช้าของเมื่อวานนี้
ทางผู้ว่านบรงศักดิ์โอสธนากร

บอกว่าหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือหรือว่าหน่วยซิล

ซึ่งอยู่ถัดจากโถงสามภายในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
แม้ว่าสภาพภูมิศาสตร์ภายในถ้ำ
จะมีความยากลำบากก็ตามนะครับ

เราฟังเสียงผู้ว่าก็รู้ผู้ว่าก็หนักใจกับจุดนี้

อกจากน้ำท่วมสูงแล้วไม่พอ

ต้องมุดตัวเข้าไปแบบว่าพอดีตัวเท่านั้นแหละนะครับ
จุดนี้กว่าจะทยอยกว่าจะลำเลียงคนเข้าไปได้

กว่าจะขนอุปกรณ์เข้าไปได้ไม่ใช่เรื่องง่าย
จุดสามแยกจุดนี้ที่เป็นจุดช่องเล็กเนี่ย

อยากให้หน่วยงานอยากให้ซิลทะลุไปได้ทั้งหมด
ตรงนี้นะ เพราะว่าภารกิจหลักของจุดตรงนี้ที่ผู้ว่าบอกสองอย่าง

จะต้องทำให้มันเปิดอยู่แบบนั้นทั้งวันด้วยนะ
เพื่อให้เจ้าหน้าที่เขาสามารถลอดเข้าไปแล้วปฏิบัติภารกิจได้
ใช่นะครับแต่ว่าผู้สึกข่าวของเราก็สังเกตสีหน้าสีตาของผู้ว่านะ
คือเมื่อวานผู้ว่าก็มีสีหน้าที่สดชื่นแจ่มใสกว่าวันอื่น

มีรอยยิ้มเจ้าหน้าที่คนอื่นก็มีรอยยิ้มดูมีพลัง
ผู้สื่อข่าวก็ตีความไปเลยว่าต้องเจอแน่เมื่อวานนี้ต้องเจอแน่นะฮะ

แต่เมื่อวานี้ทางผู้ว่าก็พูดถึงเรื่องของการทำงานของทุกทีมที่เกี่ยวข้อง

บอกว่าอยากให้ทุกคนมาลงทะเบียนเพื่อรับภารกิจ
หลังจากที่มีกู้ภัยขึ้นไปปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ตอนค่ำโดยภาระการ
ทำให้มีคนที่เป็นอะไรนะเป็นลมหมดสติหัวร้างข้างแตกกันไป
มีอยู่สองเคสไงคะเคสหนึ่งคือทีมน้ำบาดานที่เข้าไปข้างใน

อันนี้ผู้ว่าบอกว่าจริงภารกิจของเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับข้างใน
แต่พอไปติดปั๊บวันพุธตอนกลางคืน
ทำให้ใช้เวลาของสายวันพฤหัสในการตามหาแล้วก็
ชั่วโมงในการตามหาที่นักประดาน้ำชาวอังกฤษเขาต้องเข้าไปช่วย
ใช่ส่วนอีกกรณีหนึ่งก็คือที่ปีนขึ้นไปบนเขาทางฝั่งผาหมี

ทีนี้ผู้ว่าเขาบอกว่าต้องเอาเปรย์เดินเท้าขึ้นไปสามชั่วโมง

เพราะเป็นภารกิจที่เกิดขึ้นยามค่ำคืนนะครับ
ว่าก็เลยเมื่อวานเนี่ยโอ้โหบอกเคร่งคัดเลยเรื่องของการลงทะเบียนเจ้าหน้าที่นะครับ
ขณะที่เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติและอาสา
ก็ร่วมกันทำฝ่ายชะลอน้ำชั่วคราวและทำทางเบี่ยงน้ำ
ฝ่ายชะลอน้ำสำคัญนะคุณ
เพราะว่าเขาบอกว่าตรงนี้อาจจะเป็นจุดต้นน้ำที่ทำให้น้ำไหลเข้าไปในถ้ำ
ดังนั้นต้องทำบายพาสบายพาสน้ำก็คือเบี่ยงน้ำ
เบี่ยงทิศทางของน้ำให้ไหลไปทางอื่นนะครับ
ก็ทำฝ่ายกันไประยะทางกว่าสามร้อยเมตร
ไม่ให้น้ำไหลจากดอยผาหมีไหลเข้าโพรง
เพิ่มระดับน้ำภายในถ้ำด้านทิศเหนือ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นการที่จะสกัดกั้นอุปสรรค
ในการทำงานของหน่วยซิลแล้วก็นักประดาน้ำให้ได้นะครับ
มีความคืบหน้าเป็นอย่างมากในเรื่องของการสร้างฝ่ายนะครับ
เมื่อวานนี้รองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
รองจงคล้ายวรพงศธร
เปิดเผยว่าเจ้าหน้าที่ได้วางแผนต่อท่อเบี่ยงทางน้ำ
สร้างฝ่ายชะลอน้ำสองฝ่าย
ฝ่ายแรกต่อสี่ท่อระยะทางสามร้อยเมตร

ส่วนบนห้วยน้ำดั้นต่อสามท่อ

ส่งผลให้ไม่มีน้ำเข้าไปเพิ่มภายในถ้ำหลวงครับ

ภารกิจผู้ว่าภารกิจของเจ้าหน้าที่อุทยานในการสร้างฝ่าย
อีกหนึ่งภารกิจคือภารกิจในการค้นหาปล่อง

แล้วก็นำอุปกรณ์ขึ้นไปบนภูเขาให้ได้นะฮะ
ใช่ค่ะก็เมื่อคืนเนี่ยก็เมื่อวานนี้ก็ไปนะคะ

ซึ่งเป็นฝั่งดอยผาหมีแล้วก็ไปเชื่อมต่อกับโถงถ้ำพระถ้ำหลวง

ไปส่งเจ้าหน้าที่ภาคพื้นที่จุดเหนือถ้ำหลวง
มันอยู่ห่างจากสรรปันน้ำไปทางทิศเหนือประมาณสักห้าร้อยเมตร
ก็คิดว่าจุดตรงนี้เป็นจุดที่ใกล้ห้องโถงใหญ่ในถ้ำหลวงมากที่สุด
แล้วก็มีการที่ทีมสำรวจไปพบปล่องถ้ำเหนือถ้ำหลวงหกโพรงไง
แล้วหนึ่งในนั้นมีความลึกกว่า สี่ร้อย เมตร
อันนี้ผู้ว่ายังแถลงอยู่เลยนะตอนเย็นว่าแบบว่า
ขุดเจาะลงไปได้แล้วประมาณสี่ร้อยเมตร
ผู้ว่าก็ค่อยตัดโพรงตัดช่องต่างออกนะ
ตอนแรกโอ้โหมีหลายสิบโพงตอนหลังตัดเหลือหกโพง
ก็ยังคงเป็นความหวังอยู่ในการที่จะสามารถโรยตัวลงไปจากโพรงนี้

ซึ่งทุกครั้งเนี่ยผลการสำรวจพวกปล่องช่องถ้ำโพรงเนี่ยนะคะ
ก็จะรายงานมายังกองอำนวยการช่วงค่ำ

ภารกิจเจาะถ้ำที่เขาต้องใช้อุปกรณ์หนัก

จากกองพันบินที่ สี่สิบเอ็ด ศูนย์การบินทหารบกจังหวัดลพบุรีไปสามเที่ยว
แล้วทีแรกเมื่อคืนก็คิดว่าจะเริ่มขุดเจาะนะ

สำหรับหน่วยงานที่ลงปฏิบัติงาน
แล้วก็เกาะติดภารกิจนี้นะครับ

ขอบคุณทุกหน่วยงานที่เข้าไปร่วมในภารกิจครั้งนี้นะครับ
โดยเฉพาะคุณซิลไทยเนวี่ซิล

นักดำน้ำของไทยนี่แหละฮะ

แล้วก็นักประดาน้ำที่มีอยู่กว่าแปดสิบคน
หน่วยซิลได้ขอสนับสนุนขวดน้ำเปล่ากว่า สองร้อย ใบนะ

เพื่อนำไปทำทุ่นลอยภายในถ้ำหลวง
เนื่องจากหากพบ สิบสาม ชีวิต
ต้องใช้ในการช่วยเหลือเพื่อนำตัวออกมา
ซึ่งภารกิจเมื่อวานสำเร็จลุล่วงได้ในเวลาอันรวดเร็ว
จากความร่วมมือของคนในพื้นที่
ขณะที่ทีมกู้ภัยจีนได้เตรียมส่งหุ่นยนต์ค้นหาใต้น้ำ
ที่มีความสามารถดำน้ำได้ลึกถึงสี่ร้อยเมตร
เพื่อค้นหา สิบสาม ชีวิตแทนเจ้าหน้าที่
เนื่องจากการค้นหาในน้ำมีอันตรายสูงนะครับ
ส่วนการขนถังอากาศเข้าไปในถ้ำ

ทำให้ในขณะนั้นมีถังอากาศวางเตรียมพร้อม
ในระยะทุก ยี่สิบห้า เมตร รวมกว่า แปดร้อย ถัง
คุณซิลทุกขั้นเราต้องขอขอบคุณ

เพราะว่าเวลาเราถ่ายทอดเรื่องราวของซิล

เราต้องทำภาพแล้วก็เบลอหน้าเขาใช่ไหมครับคุณ

เพราะว่าเขาเหมือนกับว่าเป็นหน่วยปฏิบัติภารกิจ
ลับพิเศษที่ต้องไปปฏิบัติอีกหลายภารกิจ
ก็เลยไม่สามารถที่จะนำเสนอได้

ผมรีบติดต่อไปที่ทัพเรือสัตหีบเลย
เขาก็ส่งทีมซิลมาช่วยเหลืออย่างเต็มที่

ค้นหาผู้สูญหายในวรรณอุทยาน

ขอบคุณทุกหน่วยงานที่มาร่วมกัน

โดยเฉพาะกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์

ปิดช่องน้ำที่ดอยผาหมีได้สำเร็จ
ทำให้ไม่มีน้ำจากช่องทางนี้ไหลเข้าถ้ำอีกนะครับ
จากเรื่องนี้ก็มีประเด็นอื่น
ผู้ว่าแถลงว่าการทำงานตลอดทั้งวันเป็นอย่างไร
ผู้สื่อข่าวก็พยายามพยายามจะถามท่านครับ
ตอนนี้ดำน้ำได้ไปถึงจุดไหนแล้ว
เจอตัวเด็กหรือยังนะฮะ

สัญญาณออกมาแค่รอยยิ้มของผู้ว่าเท่านั้นเอง
แต่ผู้ว่าก็บอกนะว่ายืนยันนะ
ตอนเย็นนี้ยังคงบอกว่าอยู่ตรงสามแยก
ก อันนี้ผู้ว่าเขาให้ข้อมูล ใช่ หมายถึงทีมยังอยู่ตรงสามแยก
ยังไม่ได้เข้าไปนอกเหนือจากนั้น

ผู้สิทธิ์ข่าวนะจับสัญญาณใบหน้าของผู้ว่า
แล้วก็ของคนอื่นที่แบบวันนี้ทำไมดูสบายใจเป็นพิเศษ

แต่เราก็คิดไปว่าโอเคคงมีเรื่องที่มันดีเกิดขึ้นนะครับ
ฟังเสียงผู้ว่าเมื่อวานตอนช่วงเย็นหน่อยฮะ

แต่ผมส่งทีมซิล อีกชุดใหญ่ นะครับ

เพราะฉะนั้นในในชั้นนี้คือรายงาน
แต่ถ้าพวกผมพูดช้ากว่านี้เดี๋ยวพวกคุณก็จะมีข่าวลืออย่างนู้นอย่างนี้

นะครับจากนั้นเวลาประมาณยี่สิบสองนาฬิกานะฮะ
มีกระแสข่าวว่านักประดาน้ำได้พบทั้งสิบสามชีวิตแล้ว
ซึ่งทุกคนอาการปลอดภัย
และในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนี่แหละคุณ
เราได้จ่อไมค์สัมภาษณ์กับผู้ว่านบรงศักดิ์นะครับ
เพราะว่าผู้ว่ามาให้ข่าวอย่างเร่งด่วน

ใช้เวลาที่ผู้ว่าพูดกับทีมข่าวทุกสำนักคือ หนึ่ง นาที สี่สิบ วินาที
แต่เป็นประโยคที่สำคัญมากนะครับ
นั่นก็คือบอกว่าทีมนักประดาน้ำพบเด็กทั้งสิบสามคนแล้วจริง

แต่ก็ทราบว่าทุกคนรอดปลอดภัย
ผู้ว่าใช้คำว่ารอดทุกคนรอดนะครับ
ก่อนจะมีการตั้งโต๊ะแถลงอย่างเป็นทางการ
ขั้นตอนการเตรียมตัว สิบสาม ชีวิต

จากทั้งหมดติดอยู่ในถ้ำกว่าสิบวัน
เข้าสู่ขั้นตอนการรักษาอาการ

อันนี้เป็นการตั้งโต๊ะแถลงตอนสี่ทุ่มสี่สิบเอ็ดนาที
แต่ว่าอันนี้ตอนประมาณสี่ทุ่มสามสิบสองนาที

ข่าวลือทั้งวันมันหนาหูมากเลย
ทั้งวันจริงผู้สื่อของเราก็รายงาน
บอกโอ้โหกองกำลังเดินเข้าเดินออก
เดินเข้าเดินออกในถ้ำมากกว่าปกตินะ

ว่ามีการนำตัวน้องออกมาก่อนหน้านี้แล้ว
ตั้งแต่วันเสาร์สามคนอะไรเนี่ยนะคะ

เป็นเด็กทั้งสิบสามคนจริงก็คือคลิปนี้แหละครับ

มีภาพออกมาเยอะมาก
ภาพเด็กถอดเสื้อถ่ายภาพมีรอยยิ้ม
ส่งต่อกันในโลกออนไลน์หลายคนบอกโอ้โห
นี่ใช่ไหมนี่ภาพปัจจุบันใช่ไหม

ที่เป็นเหมือนกับเด็กอยู่ด้วยกัน๓๔คนนี่แหละ.
แต่เขาก็บอกตอนหลังนะบอกว่า
นี่มันไม่ใช่ภาพที่ซิลเข้าไปถ่ายมา

ใช่ครับแล้วก็มีภาพลักษณะแบบนี้
ที่เด็กถูกถ่ายออกมาแชะเด็กนั่งแบบนี้เลยนะ

หลายคนก็ถามนี่ใช่ภาพจริงณปัจจุบันอีกหรือเปล่า

ผู้สื่อข่าวอย่างพวกเราก็ไม่กล้าคอนเฟิร์มนะ
การจะคอนเฟิร์มได้ต้องรอจากท่านผู้ว่าคนเดียว
รอจากศูนย์ปฏิบัติการที่จะส่งภาพเหล่านี้มาให้

เพจไทยเนวี่ซิลของกองทัพเรือ
เขาเผยแพร่ทั้งภาพและก็คลิปของทั้งสิบสามชีวิต

เลยจากหาดพัทยาไปประมาณ สี่ร้อย เมตร
ซึ่งทั้งหมดยังคงมีสติ
ยังคงพูดคุยโต้ตอบกับนักประดาน้ำชาวต่างชาติได้

หิวนะฮะ I'm hungry แล้วก็ eat eat eat อะที่น้องพูด น้องก็คุยกัน เอาใครพูดภาษาอังกฤษได้พูดซินะ
แล้วก็นี่แหละครับก็เห็นสภาพร่างกายของน้อง
ก็ยังมีสติและยังคงแข็งแรงอยู่โต้ตอบได้

เดี๋ยวหมอต้องไปดูสภาพร่างกายจริงอย่างใกล้ชิด
ใช่ค่ะซึ่งก็จะต้องเป็นทีมแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟู
ตรงนี้จะเป็นทีมแพทย์เฉพาะทางสาขาหนึ่งนะ
ที่เขาได้รับการอบรมในเรื่องนี้มาโดยเฉพาะเลย
เพื่อการรักษาแล้วก็ฟื้นฟูทางด้านเวชศาสตร์นั่นเอง